ไปที่โคราชครับคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านออกมาจับอึ่งขายกัน
มีทั้งอึ่งสดอึ่งย่าง อึ่งแปรรูปอึ่งร้านะครับ
ปลาร้านะครับทำจากอึ่ง
ตลอดสองข้างทางของถนนสามศูนย์สี่ช่วงนครราชสีมากบินบุรีครับ
ในเขตตะบนอุดมทรัพย์วังน้ำเขียวอะนะโคราชเนี่ย ครับ
จะมีชาวบ้านเห็นไหมแผงเนี่ยขายอะไร
ขายอึ่งกันตลอดแนวเลยอึ่งอึ่งอึ่งเห็นไหม

ใช่ ผู้ที่สัญจรผ่านไปมามาแวะซื้อทำอาหารแล้วก็ เอาไปเป็นของฝากก็ได้สร้างรายได้ โอ้โห
อึ่งไข่เสียบไม้ย่าง

ย่างเป็นบาร์บีคิวเลยนะฮะ อ่าแต่ถ้าสมมุติเป็นอึ่งไม่มีไข่
เสียบไม้ย่างเนี่ยสามไม้ร้อยเอออันนี้ถูกหน่อยนะครับ
ส่วนอึ่งร้าอึ่งร้าเนี่ยที่เป็นกระปุกกระปุกอะกระปุกฝาแดงๆอะนี่อึ่งร้า
โอ้โห นะฮะบรรจุขายกระปุกละสองร้อยห้าสิบ
ดอมที่อื้อหือนี่จะเอาใช่ไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้
แต่ละวันนะครับทำรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับไม่ต่ำกว่าวันละ
โดยอึ่งที่เอามาวางขายช่วงนี้นะ
เป็นอึ่งเผาหรืออึ่งปากขวด
อึ่งยางหรือว่าอึ่งกระโดนครับ

กระเพราอึ่งต้มอึ่งนี่ฮะ
อกจากนี้ยังมีเห็ดป่ามาวางขายด้วยนะครับ

เห็ดโคกไข่บานเห็ดโคกไข่ตูมนะครับ
เห็ดพึ่งขมแล้วก็เห็ดระโงกครับ
ก็ไม่แพงห้าสิบบาท
ได้เยอะนะ อ่าเอาไปทำแกงได้หม้อหนึ่งนะฮะ